คุณผู้ชมฮะเรามาดูภารกิจของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
เมื่อเช้าก็ไปปราธกฐาพิเศษภาคธุรกิจไทยในวิถียั่งยืน
ซึ่งจริงเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีในการสร้างความเชื่อมั่นให้ต่างชาติ

ความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนภาคการค้าภาคอุตสาหกรรมต่างนะครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยปาธกถาด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างอย่างที่เห็นเนี่ย
เคร่งเครียด น้ำเสียงเนี่ยขรึมนะฮะ
แล้วก็บางจังหวะนะฮะก็ พูด แล้วก็ พูดจากปากเลยบอกว่า
นี่ผมพูดอยู่เนี่ยผมไม่ได้บ่นนะ ค่ะ
ผมแค่พูดให้พวกท่านฟัง อย่ามาหาว่าผมบ่นเออนะฮะ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องของการที่ไม่ห่วง
ตำแหน่งใดทั้งสิ้นของตัวเองนะครับ
แต่ผมห่วงประเทศไทยนะฮะนี่คือการจัดงานสัมมนา
และปราธกฐาพิเศษภาคธุรกิจไทยในวิถีที่ยั่งยืน
นายกรัฐมนตรีนะฮะกล่าวระหว่างการเปิดงานบนเวที
โดยจริงกล่าวยาวนะคุณนะแต่ส่วนหนึ่งที่ทีมข่าวของเราเนี่ย
ถอดคำกล่าวของนายกมา นายกบอกว่าวันนี้คนไทยต้องเข้าใจกันและกัน
นโยบายและโครงการต่างที่รัฐบาลทำไม่มีใครได้มากได้น้อย
การรับข้อมูลข่าวสารของประชาชน หากเลือกรับเฉพาะข้อมูลที่ไม่มีสาระ
ก็ไม่เกิดการเรียนรู้ตีกันไม่เลิกไม่เปิดรับฟังเรื่องอื่น
ทำอย่างไรให้คนไทยเจ็ดสิบล้านคนมีความสุขอย่างยั่งยืน
รัฐบาลก็ต้องมองภาพรวมนะครับ นายกรัฐมนตรียังกล่าวบนเวทีอีกนะฮะ
บอกว่ามีคนเนี่ยหาว่าผมเนี่ยพูดเยอะก็ยอมรับนะที่พูดเยอะเนี่ย
เพราะอยากระบายให้ฟังว่าทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง
สิ่งที่ต้องการพูดก็จะพูดเฉพาะตรงนี้หมายถึงในเวทีนี้นะฮะ
ผมเนี่ยคงไม่อยู่ถึงอายุร้อยปีล่ะแล้วก็ ถามคนที่ร่วมฟัง อืม
มีใครอยู่ถึงร้อยปีบ้างไหมล่ะใครตรงนี้อายุร้อยปีแล้ว
ไม่มีใครตอบได้แล้วฮะเพราะว่าแต่ละคนคงไม่ถึงนะฮะ
และผมจะพูดเฉพาะตรงนี้และนี่ไม่ใช่การบ่น
ผมแค่พูดให้ฟังนะครับก็ไม่ได้อยากจะพูดเพื่อให้อยู่ได้นานหรอกนะฮะ
ช่วงนี้ก็จะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องการเมือง
เพราะเห็นเรื่องต่างยุ่งวุ่นวายกันพอแล้ว
พูดอะไรก็เป็นเรื่องไปหมดนะฮะ

พูดให้ฟังไม่ได้บ่นนะฮะแล้วก็บอกยังไม่เข้าเรื่องสักที
เกี่ยวกับเรื่องของภาคธุรกิจไทยที่ยั่งยืนเลยนะฮะ
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงการสร้างความเชื่อมั่น

การค้าอุตสาหกรรมการใช้วิถีเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลที่ถกเถียงกันอยู่นะฮะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐธรรมนูลจะไปทำอะไรมากไม่ได้

ก็ต้องดูให้หมดว่าเขียนอย่างไร
จะไปอ่านวักแรกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ
ส่วนการมาเปิดปราธกฐาในครั้งนี้
นายกรัฐมนตรีอย่างที่ผมบอกไปมีสีหน้าและอารมณ์เคร่งเครียด
บางจังหวะนะฮะก็พยายามจะเก็บอารมณ์นะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้บ่นไม่ได้โมโหใครทั้งสิ้นนะครับ
พอลงจากเวทีมาก็ให้สัมภาษณ์สื่อ
สื่อรีบตะโกนถามจริงไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรมากนักหรอก

นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องของปัญหาการลงทะเบียน
โครงการคนละครึ่งที่เมื่อเช้าระบบล่ม
นายกบอกว่าแล้วก็มาด่ารัฐบาลกัน
ซึ่งจริงแล้วคนเข้ามาพร้อมกันจำนวนมาก
แห่มาลงกลัวจะไม่ได้เข้าจนเกิดปัญหา
หมดถ้าเข้าไม่ถึงรัฐบาลก็ต้องดูแลอยู่ดี
ถ้าโครงการดีรัฐบาลก็จะทำต่อ
ให้ว่ารัฐบาล ไปก่อนนะครับ

แล้วก็นายกก็หันมาย้ำกับนักข่าวบอกว่า
อย่าไปพาดหัวข่าวนะว่านายกบ่น
แต่เพียงเล่าให้ฟังเท่านั้นเองในงานนี้ อ่า
แล้วนายกชี้ทางมาแบบนี้

นายกพูดไปบ่นไป

ห่วงประเทศไทยก็กลายเป็นพาดหัว
เพราะนายกชี้นำชี้เป้าไว้แบบนี้

แล้วก็โดนพาดหัวจริงว่านายกบ่นนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นภารกิจของนายกเมื่อเช้านี้นะครับ